หนึ่งสิ่งที่ทั่วโลกเขาก็เหลียวมามองเมืองไทย
เรื่องการลงยันอัคระต่าง

ทำเป็นเล่น ดาราชื่อดังต่างชาติเขายังมาให้อาจารย์ในเมืองไทยสักให้เลย ไปดูเรื่องของการสักยันต์ของเด็กน้อยคนนี้ ยังไง ใช่จำได้
แค่สิบขวบแต่สามารถลงอัคระศักยันต์ได้แล้วนะครับ
ให้ดูเดี๋ยวให้ดูสิบขวบครับ ตอนสิบขวบคุณยังจับปากกาไม่เป็นเลยคุณชนะ
ขวบผมยังกินยังลบอยู่เลย
แต่เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา พาไปรู้จักกันหน่อยนี่คือ น้องนักรบ สุขสุศรีหรือน้องปืน น้องเก่งมากเลย
อายุสิบขวบเรียกสั้นน้องปืนนี่แหละ

เขาบอกว่าเขาเนี่ยรับศักยันต์นะและนี่ที่ที่สอนอยู่เนี่ยคือคุณพ่อเขา
ที่นี่คืออาสมเทพมุนีดาบทตั้งอยู่เลขที่สามสี่ห้าบ้านดงพองหมู่สิบตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เล่าให้ฟังว่านี่นะฮะสำนักศักยันต์ที่นี่เนี่ยนะ
เขารับศักยันต์แล้วหลายคนก็มีความเชื่อก็มาให้อาจงอาจารย์เนี่ยก็คืออาจารย์อ้นเทพมุนีดาบทเนี่ยเป็นคนสั่งให้
ด้วยความที่ว่าอาจารย์แกมีลูกอะเนาะน้องปืนนี่แหละน้องปืนแกบอกว่าแกชื่นชอบ
อยากจะลองทำดูอยากจะลองศักดิ์ดูและด้วยความที่ว่าแกชอบอยู่แล้วคุณพ่อเองก็สนับสนุน
ลูกชอบอะไรก็สนับสนุนในทางนั้นดันไปให้สุดลูกเอ้ย
เรียกได้ว่าพ่อเรียกลูกเนี่ยมาลองทำเองเลยแล้วลูกติดใจก็เลยเป็นการฝึกฝนไปในตัว
และตอนนี้แค่สิบขวบมีความช่ำชองชำนาญในการศักดิ์
ถามว่าลายอะไรที่น้องศักดิ์ได้แล้วเก่งที่สุด ยันครูเสือนอนกิน คือ
โอ้โหฟังชื่อแล้วดีนะ
ใช่ไหมเสือนอนกินมีแต่ได้กับได้ได้แบบสบาย
บายด้วยว่าอย่างนั้นว่านี่เป็นวิชาเอกของสำนัก
ช่วยเสริมเรื่องของดวงโชคลาภ
ในการประกอบอาชีพค้าขายการเงินคล่องตัว

กว่าจะศักดิ์เสร็จใช้เวลานานไหม
เฮ้ยไม่นานเท่าไหร่ชั่วโมงครึ่งเอง

แป๊บเดียวนะชั่วโมงครึ่งแล้วเป็นเนี่ยคุณดูลายดิอะ

มันไม่ใช่เข็มสักแบบสมัยใหม่

จะเป็นเข็มเล็กเหมือน

เออแบบนั้นแหละครับ
แล้วเขาบอกว่านี่ถ้าศักดิ์สวยนะ

เอาจริงชาวต่างชาติเขาก็ชอบนะลายสักรอยสักแบบเมือง
ชอบเรื่องของลวดลายเนี่ยเขาไม่ได้มีความเชื่ออย่างเดียว

ว่ามีลายศักดิ์ที่สวยงามอย่างฮานุมงฮานุมานอะไรอย่างเงี้ยต่างชาติเราก็ชอบ ใช่ ชอบเป็นลายไทยอะคุณ มีที่ไหนในโลกนะ
ก็ถือว่าสถานที่อย่างนี้
ไม่ใช่แค่อาสมในเรื่องของความเชื่ออย่างเดียวนะ
เพราะว่าทางอาจารย์อ้นเทพมุณีดาบท
แกบอกว่าแต่ก่อนแกเคยรับราชการเป็นตำรวจ
แต่ด้วยความที่ว่าแกมีศรัทธาในตัวปู่ฤษีคัมภีร์
ก็ได้ออกจากราชการตำรวจมาเป็นลูกศิษย์และเดินทางสายฤษีอย่างจริงจัง
และสร้างอาสมที่นี่อาสมที่นี่เนี่ย
นอกจากจะรับศักดิ์แล้วยังรับผู้ป่วยด้วย
ผู้ป่วยอะไรผู้ป่วยที่ติดยาเสพติด
ก็เลยกลายเป็นสถานที่บำบัดช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดนั่นเองครับ
แล้วก็ยังมีการสอนอาชีพในเรื่องของการศักยันต์ให้กับผู้ที่มาบำบัดด้วย
เพราะฉะนั้นคนที่มาบำบัดเรื่องของยาเสพติดที่นี่
จะได้อาชีพเรื่องของการศักยันต์ติดตัวไปด้วย
ดีเหมือนกันเป็นการสร้างอาชีพเนาะ
คือการศักยันต์นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากให้อาชีพ
กับคนที่เขาบำบัดเรื่องของยาเสพติดเนี่ย
มันเหมือนเป็นกุศโลบายบางอย่างเพราะว่าเมื่อศักดิ์บางสิ่งบางอย่าง
ที่มีความเชื่อลงไปแล้วเนี่ยเขาต้องประพฤติดีทำดี

หันกลับมาเป็นคนดีได้ไง
ก็ชื่นชมนะเด็กสิบขวบนะทำได้ขนาดนี้
แล้วเหมือนกับเป็นการสืบสารภูมิปัญญาความรู้ต่อไปด้วย

จริงดูดิสิบขวบหาเงินหาอะไรได้แล้วคุณชนะ